สุดท้ายนี้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณตาของน้องรุ้งนะคะ

แต่งนิทานบ่นทำนองว่าน้อยใจที่ว่า
หลังจากพ่อเสียชีวิตไปเนี่ยแม่ก็ไม่ยอมรับน้องรุ้งไปอยู่ด้วย
ส่วนในคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่พูดถึงความในใจว่าคิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พ่อหนูได้เสียชีวิตในเวลานั้น
หนูก็เลยได้อยู่กับแม่
แต่แม่ไม่ลงมารับหนู

ในที่สุดหนูก็ไม่สามารถทำความดีนี้คืนได้ค่ะ
ไม่ว่าหนูสิคิดถึงแม่หรือพ่อ หนูก็สิรักพ่อจนหนู ได้รักพ่อ
หนูไม่คิดว่าพ่อจะตายจากหนูได้นาน รักพ่อนะคะ แม่หนู
ไม่มีทางทิ้งพ่อไปไสอีก หนูสิฮักพ่ออยู่
ยังดีพอยังรู้สึกไม่คาดคิด หนูไปได้
แม้ว่าสิเป็นการเล่า
หรือว่าสิเป็นการใช้เวลาให้ดีบ่ ก็เป็นคลิปที่พูดถึงความในใจนะคะ
ส่วนสองคนนี้ก็คือคุณตาแล้วก็คุณยายของน้องรุ้ง

หรือว่าน้าสาวเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ที่เราเล่าไป

ไม่อยากให้เป็นน้องรุ้งไม่อยากให้ศพที่เจอเป็นน้องรุ้ง

สองตายายเองก็อยากที่จะเดินทางมารับศพ

แต่ด้วยฐานะเงินทองอาจจะไม่ค่อยมีก็

ที่จะมาช่วยดำเนินการหรือว่าติดต่อพูดคุยกันให้
เพราะว่าทางปู่กับย่าเองก็เลี้ยงมากับมือเหมือนกัน
ก็คือทั้งสองคนเป็นครอบครัวของน้องรุ้งทั้งคู่

ทั้งทั้งสี่คนเนี่ยก็อยากที่จะมารับศพ
แล้วก็อยากที่จะมาดูศพหลานของตัวเอง